สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพิเศษ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไทยรัฐนิวส์โชว์น้อมถวายบังคม เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
หาที่สุดมีได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
มหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตรนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เข้าสู่วันที่ ยี่สิบ แล้วนะครับหลังจากพระองค์นั้นเสด็จสวรรคต
โดยในช่วงนี้ครับ คุณรสรินประกอบทัน คุณเขมสอนหนูขาว และผมพีรวัตรอัธนาค
รับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการนะครับ
จากนี้ไปนอกจากพิธีบำเพ็ญกุศลพระบรมศพแล้ว

การจัดพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพนะครับ
นั่นก็คือจะต้องมีการจัดสร้างพระเมรุมาตรครับ

ทางฝ่ายที่เกี่ยวข้องนั้นก็กำลังเร่งเตรียมการ
เบื้องต้นนี้มีแนวทางที่ชัดเจนคือ
ต้องจัดพระเมรุมาตรจัดสร้างอย่างสมพระเกียรติ
ที่สำคัญคือจะต้องมีการใช้พื้นที่ส่วนใหญ่
ในท้องสนามหลวงซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการปรับพื้นที่ครับ
พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรี
เปิดเผยถึงความคืบหน้าการดำเนินงานจัดสร้างพระเมรุมาตร
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ว่าในส่วนความรับผิดชอบของกระทรวงวัฒนธรรม
ทั้งการเขียนแบบและจำลองพระเมรุมาตรและอาคารประกอบ
งานส่วนนี้ถือว่าเตรียมการคืบหน้าอย่างต่อเนื่องครับ
จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
องค์ที่ปรึกษาคณะกรรมการจัดงานพระราชพิธี
พระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ขณะเดียวกันสำหรับการเตรียมพื้นที่สนามหลวงสำหรับการก่อสร้างพระเมรุมาตรนั้น
ทางรัฐบาลได้เตรียมปรับพื้นที่สนามหลวงฝั่งทิศใต้ที่อยู่ติดกับพระบรมมหาราชวังบางส่วนแล้ว
คาดว่าจะมีการจัดสรรพื้นที่ในท้องสนามหลวงใหม่
จากพื้นที่รอบสนามหลวงที่มีอยู่ เจ็ดสิบห้า ไร่
และอาจต้องมีการใช้พื้นที่สำหรับการสร้างพระเมรุมาตรประมาณ สี่สิบ ไร่
คิดเป็นสัดส่วน สองใน สาม ของพื้นที่ทั้งหมด
เพื่อรองรับจำนวนประชาชนที่จะเข้าร่วมพิธีได้อย่างเหมาะสมครับ
อีกหนึ่งส่วนเนี่ยจะทำเป็นเต็นท์
ก่อนที่จะเข้าไป ไปถวายความอาลัยกับ พระ พระบรมศพนะครับ
พลเอกธนศักดิ์นั้นกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่า ในส่วนการจัดสร้าง
ต้องใช้เวลาในการจัดสร้างมากกว่า หนึ่ง ปี เนื่องจากต้องดำเนินการอย่างประณี
และสมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ครับ